แต่ว่าแรงบันดาลใจของเด็กหลายคนนะครับ

แต่ละสโมสรเนี่ยพอมีดาวรุ่งขึ้นมา
ดาวรุ่งแต่ละคนก็จะยึดรุ่นพี่ในทีม

เพราะว่าหลายสโมสรผมว่าน่าจะมีแรงบันดาลใจมาจากนักเตะสองคนนี้
คือวันนี้เนี่ยเราพูดถึงมุมัติอุสมันมูซาแล้วก็อธิชัยผู้สว่าง
แต่ว่าความแตกต่างของไอดอลมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ
อย่างของเม็ดเนี่ยเม็ดก็ชื่นชอบอาร์มสุภวุฒิ
เพราะว่ามีโอกาสได้เล่นร่วมกันในนามทีมชาติ
แล้วก็เป็นไอดอลที่เขาดูฟุตซอลมาตั้งแต่สมัยเด็ก
แต่ว่ามิกเกียรติยศเชลำเขตเนี่ย
ก็เป็นหัวใจสำคัญเป็นกัปตันทีมของกรมทางหลวง
ก็ทำให้ทางอธิชัยผู้สวาสตร์เนี่ยยึดเป็นไอดอลประจำตัวในการใช้ชีวิตนะครับ
อยากจะดำเนินรอยตามพี่ให้มีฝีเท้าทัดเทียมกันในอนาคต

มุมัติอุสมามูซาถือว่าเป็นหน้าเป้าดาวรุ่งที่ฟอร์มยอดเยี่ยมจริงในปัจจุบัน
แล้วก็มีโอกาสไปทดสอบฝีเท้าอยู่ที่สเปนมาก่อนหน้านี้
ชีวิตของเม็ดเนี่ยแน่นอนครับในช่วงก่อนที่เขาจะลืมตาดูโลกมาเนี่ย
เขาก็มีเรื่องของครอบครัวที่น่าสนใจเพราะว่า
คุณพ่อของเขาเป็นอดีตนักฟุตบอลไทยลีกนะครับ

แต่ว่าเขาไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าพ่อของตัวเอง
แล้วก็เกิดขึ้นมาพร้อมกับฝีเท้าอันยอดเยี่ยม
ซึ่งก็ได้ความสามารถมาจากคุณพ่อของเขาแน่นอน
ทำให้เขาตั้งใจว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอลเหมือนคุณพ่อ
แล้วก็ตอนนี้ความฝันของเขานั้นถือว่าประสบความสำเร็จ
เพราะว่าก้าวติดทีมชาติในเวลาอันรวดเร็ว
ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดนักฟุตซอลแห่งยุคในปัจจุบัน
แล้วเม็ดเนี่ยก็กำลังจะมาดำเนินรอยตามฝีเท้าของอาร์ม
เพื่อที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตซอลหน้าเป้าที่ดีที่สุด

ล่าสุดครับเม็ดเนี่ยสามารถที่จะดูแลครอบครัวให้แล้ว

ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะไปเยี่ยมบ้านของมุมัติอุสตานมูซากันนะครับ
เดี๋ยวมีเพื่อนซีของเขาไปด้วยไปติดตามได้หน่อยครับ

พี่ได้ข่าวว่าไอ้เหม็ดมูฮัมหมัดมันซื้อบ้านใหม่

ไปกันดีกว่า ใช่แต่ว่าเราไปแบบ บ้านใหม่มันเหรอ

ได้ดิเราซื้อของมาแล้วนี่พี่ไป

เหล่าเพื่อนซีมาบุกบ้านกันแบบนี้
ความปวดบังเกิดแล้วล่ะครับเจ้าเม็ด

นี่ซื้อบ้านที่นี่มานานยังไง ก็

จากการเล่นฟุตซอลของเองด้วยปะ ก็ใช่ครับ

เก็บจนจนซื้อได้ครับ แล้วอยู่กับใครเนี่ยมีอยู่กับแฟนอยู่กับสาว เยอะมากครับแล้วก็โต๊ะนานๆมาทีไปกับไปไปกับกลับ
ข้างบนห้องอะไรอย่างเงี้ยมีปะมีซ่อนมีแอบมีซ่อนอะไรปะ ไม่มีอะ
ไปไปดูห้องนอนกันเผื่อมีอะไรซ่อนอยู่ จะไปเหรอ ไปไป ไปดิ
ไปไป

งอะ เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย
แม่เล่นเอาตกอกตกใจกันหมดนึกว่าเจ้าเม็ดซ่อนสาวไว้ซะแล้ว
ที่แท้ก็บาสสราวุธพลาพฤกษ์เพื่อนร่วมทีมนั่นเองล่ะครับ
โอ้โหว่าแต่นั่นก็รื้อ ห้องกันสนุกสนานเลย นะครับ คนห้อง นี้มีอะไรเฮ้ยเมด

ไม่ใช่ผมพี่ ไม่ใช่เหรอโอ้

อยากรู้มานานแล้ว ทำไมตอนลงสนามเนี้ย

เป็นนี่ character เพื่อน

โหดๆไง จะได้จะได้ขู่ขู่คู่แข่งไง อ๋อ อ๋อ Yeah.

ถ้าความเท่ของตัวเองนี่เต็มสิบนี้ให้เท่าไหร่

สิบให้สิบเลยเต็มสิบให้สิบเลย อืม เอ๊ะกินข้าวดีกว่าปะไป
หลังจากสำรวจห้องกันเรียบร้อยแล้ว
เหล่าเพื่อนก็มาสวัสดีคุณ แม่และคุณ ยาย สวัสดีครับ โต๊ะ

พร้อมขอฝากท้องในวันนี้กันซะด้วย
แม่ส่วนพวกเขาเตรียมจะฉลองขึ้นบ้านใหม่

ปกติเม็ดชอบกินอะไรอะครับ

กะเพราเนื้อกับเนื้อหวาน
อืมตอนเด็กๆนี่เม็ดเลี้ยงยากไหมครับ

ร้องตั้งแต่เที่ยงคืนยันตีห้า
ค่ะ นักร้องดีๆนี่เอง
เม็ดมาบอกว่าเม็ดได้เล่นลีกอาชีพ

โต๊ะก็บอกว่าต้องเอาเรื่องเรียนไว้ก่อน
แต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาจะรอ

จนเรียนจบมหกเราก็เข้าไปซ้อมกับเขา
แล้วที่เม็ดเดินมาบอกว่าเม็ดติดทีมชาติครั้งแรก
ตอนอายุสิบเก้าปีนี่โต๊ะรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจแล้วก็ร้องไห้
แม่เองก็ดีใจเหมือนกัน ตอนนั้นกำลังทำงานอยู่เลยเน็ตโทรมาว่าเออม้าหนูติดทีมชาตินะ

เลย
ดีใจบอกให้ผู้รู้
แล้วเม็ดเคยพาสาวๆมาหวัดดีมาบ้านอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ?

มีซ่อนเมือง เออแต่เราไม่เห็นน่ะ แบบไป
ต้องเรียนจบก่อน
ทุกอย่างไว้ที่หลังผู้หญิงไว้ที่หลัง

โอ้โหเหมือนรู้นะเจ้าเม็ด

เอาเป็นว่าไหนไฟก็ร้อนแล้ว
เราไปทำอาหารกันเลยดีกว่าครับ
เป็นไงบ้างพี่หมัดรสชาติเป็นไงบ้าง อร่อยอร่อย ครับ

หรับเส้นทางฟุตซอลให้อะไรกับเองบ้างวะ

ทั้งการศึกษามิตรภาพที่ดี แล้วก็การใช้ชีวิต
ตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยพูดเล่นพูดเล่นๆนะครับว่าแบบ
เดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยผมจะซื้อบ้านให้ได้เงี้ย
ผมก็ไม่คิดว่าวันนี้มันจะมาเร็วขนาดนี้
ก็ต้องขอบคุณมะ ขอบคุณโต๊ะ
ขอบคุณโค้ชทุกคนที่คอยส่งเสริมผมคอยผลักดันผม
ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่คอยที่หวังดีและคิดคิดดีชี้แนะแนวแนวทางให้ผมมาถึงทุกวันนี้ครับก็ขอบคุณจริงๆ เรา
แต่ก่อนอะเม็ดมีไอดอลแล้วตอนเนี้ยเม็ดอะเป็นไอดอลของเด็กๆเม็ดอยากจะฝากอะไรถึงพวกน้องๆ ถ้า
เรารักในอาชีพฟุตซอลเนี่ยเราก็ต้องตั้งใจต้องมุ่งมั่น แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ครับ ว่าเราจะต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้ แม่และยายอยากจะฝากอะไรอยากจะพูดอะไรกับเม็ดไหมครับ ก็ขอให้โมเมนต์ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด สั้นๆแต่ได้ ใจความเหมือนกันคือ บอกไม่ถูก

ของเม็ดนั้นไหลออกมาแน่นอนครับหลังจากนี้เม็ดจะเป็นความหวังของบ้านนะครับแล้วก็จะเป็นแรงบันดาลใจเหมือนที่เพื่อนเขาบอกว่าเด็กหลายคนก็จะยึดมูฮัมหมัดอุสมานมูซาเป็นไอดอลในการเล่นฟุตซอลหลังจากนี้เป็นต้นไปอีกหนึ่งคนครับไปติดตามเรื่องราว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

เก็บคำดูถูกวันไหนผมบอกว่าดูถูกได้ดูถูกไป สักวันหนึ่งก็จะไม่ดูถูกผมเอง ด้วยความเป็นเด็กที่ต้องทนรับฟังคำพูดที่กัดกร่อนจิตใจทุกวันทำให้เฟิร์สหลีกหนีคำดูถูกและความกดดันด้วยการเข้าสู่การเล่นกีฬาฟุตซอล เจ็ดขวบแปดขวบก็เริ่มเข้ามาซ้อมที่
ศูนย์เยาวชนบางไก่แล้วตอนเข้ามาแรกๆก็เจอโค้ชโค้ชติ๊กครับวุฒิชัยพึกธาราเนี่ยครับเป็นคนสอนผมคนแรก
เป็นคนที่นิ่งๆครับ แต่ก็ ขยันในการซ้อมมามาแทบทุกวันครับ ช่วงนั้นเขากำลังแบบเริ่มมีฝีเท้าที่ดีขึ้น เขาก็เลยมั่นใจตัวเองเขาสูงว่าเขาสามารถที่จะ เล่นคนเดียวได้
ก็บอกเขาแล้วเขาก็ยังไม่เปลี่ยน
ก็เลยตัดสินใจว่าอาจจะลองให้เขารู้ว่า

ผมก็เลยให้เพื่อนเขาอีกสี่คนออก
ให้เขาเป็นทั้งประตูด้วยเป็นผู้เล่นเป็นอะไรด้วย

แพ้ ร้องไห้

กลับมายกมือไหว้แล้วขอโทษว่าที่ผมไม่เล่นวันนั้นที่ผมทำวันนั้นผิดไปแล้ว
นั่นบอกอ๋อได้เลยยินดีเราต้องการให้เขาได้รับรู้
ก็กลับมาเล่นอีกเริ่มเริ่มเล่นเป็นทีมมากขึ้นเริ่มเห็นเพื่อนมีความสำคัญมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
ไม่มีเขาก็ผมก็ผมคงไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ครับ
ก็ผมก็เชื่อเขาแล้วก็รักเขาครับ
เมื่อเปลี่ยนแปลงทัศนคติตามที่โค้ชได้สอนสั่ง
เฟิร์สก็มุ่งมั่นและจริงจังในการเล่นฟุตซอลมากขึ้น
ผมเลิกเรียนตอนจบมสามครับผมก็ไม่รู้จะเอาดีทางไหนแล้ว
ผมก็เลยแบบว่าคิดว่าคงเอาดีทางนี้แล้วล่ะ
โดยมีจ่าป๊อกเขาพนมกรถ่ายสอนเป็นคนส่งให้เดินสายครับ
นอกจากพัฒนาการที่เพิ่มขึ้นจากการเล่นฟุตซอลเดินสายแล้ว

ก็ทำให้เขาได้พบจุดเปลี่ยนที่สำคัญ

เฟิร์สอะเขามาซ้อมบอลที่แฟด

ลูกชายของแม่คนโตก็ไปซ้อมที่นั่นด้วย

ก็เดินกอดคอกับลูกชายคนโต
ก็หันไปมองว่าเด็กคนนี้มองเราแปลก
ตาเขาเริ่มแดงขึ้นมาก็เดินไปถามเขา
เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่เคยได้ได้สิ่งนี้มาก่อนเลย
เขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เขาบอกนะ
ถึงเวลาแข่งเขาก็แข่งเขาได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยม
ก็ขอถ่ายรูปก็กอดเขา หอม
เขา เขาก็ขอ เขาเรียกแม่ได้ไหม
รู้สึกแบบว่าอบอุ่นนะครับไม่เคยได้กอดใครแบบนี้ครับ
เขาก็คอยสอนแบบว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะ

ผมก็จำแล้วก็ทำครับ

เขาอยากติดหลีกนะแม่อยากเล่นลีก

ที่ผ่านมาเขามีความอดทนมากเด็กคนนี้

ยอมทุกอย่างคือเพื่อจะได้ที่จุดนี้
เพราะเป้าหมายชีวิตที่อยากให้ครอบครัวสบาย
เฟิร์สจึงไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง
แม้จะต้องแลกมาด้วยความยากลำบาก

แต่ผมจะจ้ำจี้จ้ำชัยเขาเยอะมากหน่อย
ก็จะปรับเขาให้เขามีความมั่นใจขึ้น

คิดว่าถ้าเขาปรับได้เดี๋ยวเขาอาจจะดีขึ้นเรื่อย

แล้วก็ทำให้แบบเหมือนตามที่น้องเขาฝัน

ก็อยากให้น้องไปถึงจุดนั้นให้ได้ครับผม

เข้ากับทีมได้ดีก็นิสัยดีครับ

ถ้าเปลี่ยนไปแล้วเหมือนมัน
หิมะจะตกในประเทศไทยอะครับ
ข้อดีพี่เฟิร์สก็รักพี่รักน้องครับ
ตั้งใจพี่เฟิร์สรักแม่มากไม่เคยทิ้งแม่

ตอบแทนแม่ครับที่เลี้ยงดู
อยากตอบแทนเขาบ้างครับ ก็อยากให้เขาได้ติดทีมชาติสักครั้งหนึ่ง จะบอกเขาว่าแม่คนนี้
จะไม่ทิ้งเขาจะดูแลเขาตลอด

ก่อนอื่นเลยขอบคุณพ่อแม่ครับที่ให้ผมเกิดมา
แล้วก็ขอบคุณยายขอบคุณย่าครับที่เลี้ยงดู
แล้วก็ขอบคุณแม่บุญธรรมที่คอยสอนผม
ไม่ว่าจะถูกหรือผิดเขาก็คอยแนะนำว่า

อยากขอบคุณเขาที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ครับ

สักวันหนึ่งสิ่งที่คุณทำงานหนักจะตอบแทนตัวคุณเอง
ก็มีเรื่องราวนะครับที่ดีสองเรื่องในสัปดาห์นี้
ผมว่ามันก็ดีกันคนละแบบนะครับ

เป็นกำลังใจให้กับหลายคนที่มีปัญหาครอบครัว
แล้วก็ท้อแท้ในชีวิตมีปมในชีวิต
แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับกีฬาช่วยได้
แล้วกีฬาสร้างเพื่อนทำให้เขาเปลี่ยนไป
และตอนนี้เขาก็เป็นหนึ่งในนักฟุตซอลที่น่าจับตามองครับ
เราพักกันสักครู่นึงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตาม